ในตอนนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเกือบทุกคนนะครับ
ตามสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในกรุงเทพมหานคร
ก็ได้ปรับตัวให้เข้ากับบรรยากาศที่ยังอยู่ในห่วงของความโศกเศร้าและไว้ทุกข์ของคนไทย
หลายคนจึงเลือกที่จะสวมใส่เสื้อผ้าสีสุภาพ
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณติตาภาสิริพิพัฒน์ครับ
ชาวต่างชาติที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารส่วนใหญ่
เสื้อผ้าสีสุภาพขณะเข้าชมความงามของพระอารามหลวงชั้นเอกริมแม่น้ำเจ้าพระยา
แม้บรรยากาศในวันนี้จะไม่หนาแน่นเหมือนทุกๆวันที่ผ่านมา แต่ก็เป็นไปอย่างสงบ
จอห์นสมิธนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันบอกว่าเขาเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยหลายครั้งแล้ว
โดยครั้งนี้มาพร้อมกับภรรยา ได้ทราบข่าวและเหตุการณ์บ้านเมืองจากมัคคุเทศก์คนไทย
รวมถึงทราบว่าในหลวงรัชกาลที่ เก้า มีพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ต่อปวงชนชาวไทย
แม้บรรยากาศการท่องเที่ยวจะแตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา แต่ก็เข้าใจได้ We've learned some things about him.
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬายืนยันว่าไม่ได้ห้ามนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไปในพื้นที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงในวันพรุ่งนี้
แต่ก็แนะนำว่าให้นักท่องเที่ยวอยู่รอบนอก เนื่องจากชาวต่างชาติอาจจะไม่ได้รับความสะดวกมากเท่าที่ควร
รวมถึงเตรียมอาสาสมัครและตำรวจท่องเที่ยวให้เพียงพอ
เพื่อทำหน้าที่ให้ข้อมูลและดูแลชาวต่างชาติที่ต้องการความช่วยเหลือ
เนื่องจากถนนส่วนใหญ่ปิดการจราจร
ขณะที่สถานที่ต่างๆก็งดให้บริการด้วยเช่นกัน
สำหรับย่านที่ได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติอย่างถนนข้าวสารในช่วงนี้นะคะ
ก็มีการงดเว้นกิจกรรมรื่นเริงรวมถึงงดเปิดเพลงเสียงดังค่ะ
ขณะที่ชาวต่างชาติก็ให้ความร่วมมือด้วยการเลือกสวมใส่เสื้อผ้าสีสุภาพในช่วงนี้ด้วยค่ะ
นายกสมาคมผู้ประกอบการถนนข้าวสารให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ มีนักท่องเที่ยวต่างชาติบนถนนข้าวสารเพียงร้อยละ ห้า ถึงร้อยละ สิบ เท่านั้น
เนื่องจากที่พักส่วนใหญ่ถูกจองโดยคนไทยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาทำให้ชาวต่างชาติเลือกไปพักที่อื่นตามต่างจังหวัด หรือย่านอื่นๆในกรุงเทพมหานครแทน
โดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เดินทางมาเข้าสารในช่วงนี้ล้วนมีโอกาสได้เดินทางไปรอบๆท้องสนามหลวงพร้อมกับสวมใส่เสื้อผ้าสีดำที่เตรียมมาอย่างดีจากประเทศของตัวเอง

เพราะเซโรโมนีของคุณพระเจ้า

Our ใช่ไหม Honor. Honor.
นายอิทธิฤทธิ์กิ่งเล็กประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

เปลี่ยนเส้นทางท่องเที่ยวไปจังหวัดปริมณฑลรอบกรุงเทพมหานครแทน พร้อมทั้งเสนอให้ผู้ประกอบการที่ต้องการนำนักท่องเที่ยวเข้าร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพให้อยู่ในจุดที่เหมาะสมไม่กีดขวางการจัดพระราชพิธี ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน